คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มรยองที่มีทหารอียิปต์เข้ามา
แล้วก็พบว่าเป็นโควิดสิบเก้าส่งผลให้หลายคนตัดสินใจไม่ไปเที่ยวระยอง
แต่รัฐบาลเขาบอกว่าอยากจะเรียกความเชื่อมั่นกลับคืนมา

ก็เลยจะให้ฟุตบอลไปแข่งขันที่ระยอง
โดยที่ให้แฟนบอลเข้าไปชมได้

เออติดตามกับคุณอาร์มกีฬาวันนี้ฮะ

แล้วก็วันนี้สบคแถลงออกมาได้อย่างน่าสนใจนะครับ
เล่าให้ฟังแบบนี้คืออยากให้ทุกสนามทุกเกมการแข่งขันกลับมาเตะ
แต่ว่าจะพิเศษหน่อยที่จังหวัดระยองคือถ้าเกมไทยลีก
ที่มีทีมอยู่ที่จังหวัดระยองลงแข่งขันเล่นในบ้านตัวเอง
ก็ทางสบคบอกว่าจะให้เล่นแบบมีแฟนบอลเข้าไปชมเกมที่สนามด้วย
คือนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคนะครับแถลงข่าวว่ารัฐบาลมีนโยบายในการสร้างความเชื่อมั่น
ให้กับการท่องเที่ยวที่จังหวัดระยอง
เผยออกมา ห้า กิจกรรมที่จะรณรงค์ร่วมใจฝ่าโควิด

อย่างแรกขอความร่วมมือภาครัฐให้จัดประชุมในที่จังหวัดระยอง
อย่างที่สองส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเจ้าหน้าที่ภาครัฐและเอกชน
สามครับส่งเสริมการจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกในจังหวัดระยองในรูปแบบใหม่

และห้าสนับสนุนการ ถ่ายทำ
ก็คือกองถ่ายจากต่างประเทศมาถ่ายทำในจังหวัดระยองนั่นเองนะครับ
โดยโฆษกสบคกล่าวถึงประเด็นการจัดการแข่งขันฟุตบอลตามนโยบายในข้อที่สามว่า
ไม่ใช่การจัดแบบธรรมดาแต่ว่าจะมีผู้ชมในสนามด้วย

ซึ่งนี่เป็นนโยบายที่สบคมอบให้กับตัวแทนกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไปพิจารณา
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางสบคเนี่ยยังไม่อนุญาตให้การแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
ที่มีผู้ชมเข้าสนามเนี่ยยังไม่ให้เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ
แล้วก็เรื่องของการที่จะเปิดให้มีแฟนบอลเข้าไปชมในเกมในสนาม
คืออย่างน้อยตอนนี้ก็ต้องรอให้ไทยลีกกลับมาแข่งขันกันก่อนนะครับ
แต่ว่าในต่างประเทศนะบางประเทศเนี่ยเขาก็อนุญาตให้แฟนบอลเข้าสนามได้บางส่วนแล้วนะครับ